ดูเรื่องงงบนท้องถนนกันบ้างนะฮะ
มีป้ายให้เลี้ยวขวาได้
แต่เหตุฉะไหนฉันถึงเลี้ยวขวาไม่ได้

ให้ไปดูคลิปที่คนขับเขาอธิบายกันนะครับ

ถนนมันก็เป็นดีๆของมันอยู่แล้วตอนแรกอะ
มีเกาะกลางขึ้นมา อ่าไม่ค่อยเท่าไหร่
มาบีบให้เหลือเล่นเล็ก
อย่างนี้ตอนแรกนะมันวิ่งสวนกันได้สบายมากเลย
เนี่ยขับไปปุ๊บ

ว่าผมจะไปทางขวาเนี่ย

แต่เขาบอกว่าให้ไปได้ดูป้ายจราจรนี่

ถ้าผมออกไปรถชนผมแน่เลย
เห็นไหมฮะป้ายตรงเกาะกลางคือมันเหมือนไปได้อะคุณ
ลกใจเนี่ยขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเลนมันก็กลายเป็นเลนบีบเหลือเลนเดียวนะครับ
และทีนี้อยู่ก็กลายเป็นเหมือนเลนส์สองเลน
ที่ถ้าใครจะเลี้ยวซ้ายก็ไปได้

แต่เอาจริงมันจะไปยังไง

ถ้าไปเนี่ยมันคือสวนเลนเขา เลยนะ คุณนะ ผมจะเลี้ยวขวา
มันอันตรายมากฉันจะเชื่อป้ายจราจร

นี่ครับงงงวยแบบนี้นะครับ

ช่วยหาคำตอบให้หน่อยครับทุกคน

อยู่ที่พื้นที่ตำบลดอนคาจังหวัดราชบุรีนะครับ
หนุ่มเจ้าของคลิปตั้งคำถามบอกว่า
ถนนเส้นนี้แต่เดิมไม่มีเกาะกลางนะ

ไม่เข้าใจว่าทางการทำขึ้นมาทำไม

และทำให้ประชาชนปวดขมับนะครับ

นี่แค่ผมกับคุณอารยาดูเรายังถกกันเลยนะ
คุณผู้ชมถกหน่อยฮะว่าจะไปยังไงกันต่อนะครับ
ชาวเน็ตมาบอกว่าโอ้โหถนนแบบนี้ออกแบบมาได้ยังไง
อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็ปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุนะ
แต่บางส่วนก็มองว่าถ้าตามลูกศรบนเกาะกลางเนี่ยนะฮะ

หรือว่ารถบรรทุกมันเลี้ยวย้อนสอนมา
หรือรถบรรทุกเลี้ยวผิดยังไงกันแน่นะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะสอบถามไปยัง

หน่วยงานที่เขารับผิดชอบถนนเส้นนี้

แต่จริงนะพอเห็นป้ายแบบนี้ต่อให้ป้ายมันบอกเลี้ยวได้